วันนี้วิเคราะห์กันหน่อยนะคะสำหรับสาววิเคราะห์ตลบม่านการเมืองค่ะ
คำถามของนายกรัฐมนตรีคงจะมีคำตอบที่ชัดเจนอยู่แล้วในตัวนะคะ
อันนี้เราต้องตอบภาพรวมทั้งหมดดีกว่านะ

ที่เหมือนแบบเปิดไพ่เล่นแล้วนะ
เพียงแต่ว่ายังเห็นลาง แต่เล่นแล้ว

กับมิตรกับเมียนนะเมื่อก่อน

ทำเรียบร้อยแล้วสร้างไว้เรียบร้อยแล้ว
มีอีกเรื่องที่ประกอบกัน
ก็คือเรื่องการเลือกตั้งท้องถิ่น
ซึ่งถ้าโดยปกติแล้วเนี่ยนะ

แต่ว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นคราวนี้

ฉะนั้นเนี่ยไอ้สามเรื่องนี้

ไฮไลท์ทางการเมือง

ทะลุปูโป่งมากยิ่งขึ้นว่า
คสชแล้วก็พลเอกประยุทธ์เนี่ย

เช็คตรวจสอบว่า

แหมแต่ถามประชาชนโดยให้ศูนย์ดำรงธรรม

คำตอบมันจะจริงเหรอคะ

คงจะออกมาในแนวทางที่ผู้ถามต้องการ
แต่เรื่องการเปิดไตเรื่องพักการเมืองเนี่ย
ถ้าจะติดตามสังเกตดูนะครับ
ก็เริ่มมาเป็นระยะทีละน้อยทีละน้อย
อย่างที่ตอนบิ๊กตู่ไปอเมริกาที่ไปพบคนไทย

ก็บอกว่าอ้าวก็ถ้ามีพักก็ต้องไปช่วยกันสิ
ยังไม่มีพักเลยต้องมีพักแล้วต้องไปช่วยกันนะ
อะไรทำนองนี้เล่นเป็นทีเล่นทีจริง
แต่เป็นการเปิดทีละนิดทีละนิด

ก็ ผมเชื่อว่ามีการเตรียมการแล้วล่ะนะครับ

เพราะว่าไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขข้อห้ามล็อกลึกอะไร
ทำไปเงียบได้นะครับ
พอเปิดตัวมาปั๊บปลดล็อกปั๊บพร้อมทันที
ก็ในอดีตเราก็มีพรรคประเภทนี้มาหลายครั้ง

ก็ไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับ

พรรคสามัคคีธรรมก็ดีพรรคอะไรสหพรรคอะไรในอดีตนะฮะ
แต่มาคราวนี้ก็ไม่จำเป็นต้องซ้ำรอยเดิม
คิดว่า คง สถานการณ์เปลี่ยนไปแล้วก็ สถานการณ์เปลี่ยน ไป
คนไทยไม่มีทางเลือกที่ดีกว่านี้ นะครับ อืม
สำหรับคนที่อยากเห็นความสงบนะครับ
ก็ต้องจำใจยอมว่าเอ้ากัน
งั้นก็เมื่อหลังสถานการณ์ไม่ได้ก็อยู่ต่อทำต่อไป
เหตุผลสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ

มีการปูพรมปฏิรูปมากมายมหาศาลเลย

ก็เป็นข้อที่จะอ้างได้อย่างหนึ่งเหมือนกันว่า
การปฏิรูปไม่สำเร็จต้องอยู่เพื่อจะปฏิรูปให้สำเร็จ
เพื่อวางรากวางฐานประเทศให้มันชัดเจน
แล้วต่อไปหลังจากนี้แล้วทหารจะวางมือ
ปล่อยให้ประชาชนนักการเมืองกระโดดโลดเต้นกันต่อไป
แต่จะวางมือเมื่อไหร่ยังไม่มีใครรู้
ยี่สิบปีก็แล้วแต่นะครับ เอาแค่ปลดล็อกทำไมยังไม่

ปลดล็อกทำไมยังไม่กล้า
มันก็ไม่ต่างกับปลดไม่ปลดล็อกเท่าไหร่นะ
ดูดูตอนนี้จากที่สวนหกคำถามออก
ไม่กลัวกันแล้ว

กฎหมายจากรัฐธรรมนูญ น่าจะต้อง เหนือกว่าบทเฉพาะการ นะฮะ ของรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวที่ต่อมาไว้
แต่คราวนี้ผม ขอมองหกคำถามเนี่ย จะไม่ลงรายละเอียดว่า แต่ละข้อต้องการอะไรแบบไหนนะฮะ
ขอมองว่ามันเป็นหลักการ ซึ่งเราปฏิเสธไม่ได้ ระบอบประชาธิปไตยเนี่ยอำนาจมันเป็นของประชาชนครับ
ผมมองในแง่ที่เรียกว่า คำถามเนี่ย ถ้ามาไปกระตุ้น ให้เจ้าของอำนาจเนี่ย นะฮะกระฉับกระเฉง
สำนึกถึงอำนาจของตัวเอง นะฮะแล้วทบทวนดูว่าที่มันผ่านๆมา แปดสิบห้า ปีของการเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ย
อำนาจมันเป็นของประชาชนแค่ไหน ถ้ามันไปกระตุ้นตรงนี้ได้นะฮะมันก็อาจจะเป็นผลลัพธ์อะไรได้บ้าง
ผมมองในแง่นี้นะฮะ ส่วนที่สวนกันออกมาอย่างเงี้ยใครได้เปรียบเสียเปรียบอะไรกัน
ก็ว่ากันไปก็เป็นธรรมดาของสังคมประชาธิปไตย
คำถามของพลเอกประยุทธ์เนี่ยอย่าลืมว่าไม่ใช่มีแค่หกคำถาม
เมื่อเดือนพฤษภาที่ผ่านมาคือครึ่งปีแรกเนี่ยโยนมาสี่คำถามแล้ว
ธรรมาภิบาลเน้นอะไรนะฮะจะได้หรือไม่
มาครึ่งปีหลังเนี่ยปลายปีนี้ออกมาอีกหกคำถาม แล้วก็คำคำถามย่อยอีกสาม
น่าจะ สิบจุดสาม แล้วนะฮะ ก็เต็มไปด้วยคำถามแต่ก็อย่างที่ผมว่า ค่ะ
มีสิทธิ์ครับ เขามีสิทธิ์ที่จะถามประชาชนที่เป็นเจ้าของอำนาจครับ
แล้วก็ บทเฉพาะการเนี่ย มันก็ชัดอยู่แล้ว เขา มีเป้าหมายต่ออำนาจ นะ อืม
ด้วยเหตุผลที่คุณต้องใช้ว่า เพื่อส่งต่อการปฏิรูปให้มัน
เนื่องต่อไปให้สำเร็จรู้ล่วงแล้วก็บวกกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี
ที่ต้องใช้เวลาเป็น step step ไปเนี่ยนะครับ
ตอนนี้ มันมีแต่บทเฉพาะการ ที่จะให้เข้าสู่อำนาจรัฐได้
โดยมี สองร้อยห้าสิบ สวแต่งตั้ง แต่ว่า เมื่อเข้าสู่อำนาจรัฐ ตอนเลือกตอนนั้นเอง
ต่ออำนาจไปได้แล้ว มันต้องมีเสียงในสภาผู้แทนราษฎร
เป็นเสียงข้างมาก ไม่งั้นก็ทำงานลำบากนะครับ
ที่คอนเนคไว้ตอนนี้ยังไม่พอเหรอ?
มันยังเป็นตะเกียงขาไส้อยู่เนี่ย

ถ้าไม่ตั้งพักเองเนี่ยมันเหมือนตะเกียงมันไม่มีไส้
อย่างที่คุณลิขิตก็บอกแล้วว่า

แต่ผมว่าไพ่มันมีหลายใบ
เขาค่อยๆหงายออกมาทีละใบละใบละใบ เราก็ติดตามกันต่อไป
ประเด็นสำคัญที่คอสชต้องมาเข้ามาสู่วงล้อม
ที่มันลึกมาก ก็เพราะว่าการ แม้ว่าจะมีการวางแผนมาอย่างดีนะ

แต่นี่ว่าพอมันเริ่มไปเนี่ยเริ่มจากรัฐมนูลเนี่ย
ที่หวังป้องกันอีกฝ่าย
อ่ามันก็แต่พอ
พอมันออกไปสู่ความเป็นจริงพวกนี้มันก็เข้ามาบีบรัดตัวเอง
แล้วก็ แล้วก็อีกอันก็คือว่า พลเอกประยุทธ์ก็ยังมั่นใจในตัวเองเนี่ย
ว่าเนี่ยจะเป็นตัวจุดขายที่สำคัญมากนะ แล้วมันก็ขายได้มาสามปี อืม
พอมันมาพอมาปีสี่เริ่มปีสี่เนี่ยมันมันตก มันตกเพราะว่ามันเงื่อนไขทั้งหลายแหละที่ฉุดฉุดฉุดลงไปนะ
แล้วก็เนี่ยมันก็ทำให้เกิดความผิดพลาดในในแผนการทั้งหมดเนี่ย
จนกระทั่งว่าจะต้องมาถึงมาถึงที่จะต้องตั้งพรรค ที่แท้จริงไม่เคย ค่ะ
คือให้ความสำคัญระดับท้ายๆแต่วันนี้มันจำเป็นนะ
เขาก็เคยเห็นประวัติศาสตร์มาแล้วว่า พอหลังยึดอำนาจตั้งพรรคการเมือง
ไปไม่ได้สักทีนะวันนี้ก็ต้องมาถึงตรงเนี้ย
ฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องคิดวางแผนไว้หลายอย่าง
โดยเฉพาะการถามหกคำถามเนี่ย ถ้ามันได้คำตอบอะไรที่มันดีๆ ชัดๆเนี่ย
เขาอาจจะมีทางเลือกมากขึ้น เนี่ยมันก็สภาพมันเป็นอย่างนี้
กำลังจะบอกว่าที่ผ่านมานายกก็พยายามบอกว่าทำดีที่สุดแล้วนะ
แต่บางทีการประชาสัมพันธ์อะไรพวกนี้ก็อ่อนไปหน่อยแล้วคนไม่รู้
มันมันก็มีปัจจัยหลายปัจจัยนะครับ พูดถึงความตั้งใจในการทำงานของพลเอกประยุทธ์
เราเราเชื่อได้ว่าตั้งใจจริงๆ แต่ว่าบริบทของเหตุผลแวดล้อม ค่ะ
ทีมงานนะครับมือถึงไม่บ้างไม่ถึงบ้าง หรือว่า อาจจะขอประทานโทษหาประโยชน์บ้าง
อะไรบ้างเนี่ยมันก็คงมีซึมแทรกอยู่ที่ยังจับไม่ได้ไล่ไม่ทัน
มันจะเป็นเหมือนกับเครื่องถ่วงความเป็นผู้นำของนายก
แต่ว่าที่พูดว่าเมื่อกี้คะแนนนิยมจากสามปีผ่านไปแล้วตกลง ก็จริง
แต่ตกในสถานะที่ยังเหนือกว่าคนอื่นอยู่
ยังเกินคาบเส้นเกินเส้น ตกต่ำอยู่
ฉะนั้นยังมีความหวังที่จะ เป็นผู้เสนอตัว

การมีพักการเมืองนี่จำเป็นจริง ๆ นะครับ
ถ้าไม่ตั้งตอนก่อนเลือกตั้งนี้นะครับ
ซึ่งตั้งพักการเมืองแล้วนี่ไม่ได้หมายความว่า

จะต้องนำทีมลงลงเลือกตั้งไม่ใช่นะครับ
แต่เป็นรู้ในว่าพักนี้แหละ

ในวันก่อนคุณอะไรที่สนชก็ประกาศ
พรรคประชาชนปฏิรูปบ้าง พรรค อะไรบ้างของพลตรีทรงกฎอะไรนะนะฮะ คุณ ไพบูลย์

มีการแย่งกันตั้งพรรคเพื่อหนุนบิ๊กตู่
หนุนเพื่ออะไรเพื่อตัวเองจะได้มีผลประโยชน์ร่วมด้วย
ฉะนั้นต้องจับตารอดูต่อไป
เพราะว่าการเมืองการเลือกตั้งเนี่ย
มันเป็นเรื่องที่ ไม่ใช่ว่าใครก็จะทำได้นะ

เขามี วิชามาร มากมาย เคยทำมาแล้วนะ
ก็ไม่รู้ว่าจะ ต้านทานวิชามารเหล่านั้นอยู่หรือเปล่านะครับ
แต่ว่าการเข้ามาสู่การเป็นผู้นำเนี่ย
มันเป็นคนละเรื่องกับการตั้งพรรคนี้นะ

หนึ่งระดมนักการเมืองเก่าแตกพักจากที่อื่นมา

หรือสอง สร้างคนใหม่สร้างคนที่มีเขาลางว่าจะมีความสามารถในการทำงาน

ถ้าประการหลังเนี่ยมีคนมีระดมคนดีมีฝีมือมีความรู้ความสามารถมารวมเป็นพรรคนี้
แล้วก็จะหนุนบิ๊กตู่ก็หนุนไปนะครับ มันจะพอมองเห็นแสงสว่างบ้าง
คือจะตั้งพรรคนี่ต้องมีความหวังพอสมควรนะ ตัวบุคคลทั้งหลายเนี่ย
ครับ ก็ความหวังก็คือว่าทำไงจะได้สสมาก ใช่ไหมอันนี้ถ้าเราจะเอา เอาคนดีเอาคนใหม่ นะครับ
ที่เป็นความหวังได้ แต่ถ้าไม่ได้รับเลือก มันก็ไปทำหน้าที่ไม่ได้ในสภา ครับ
ปวดหัวนะฮะเพราะมันเป็นวงจรอุบาทมาตลอด นะครับ
แต่ที่เรากำลังพูดเนี่ย มันพูดถึงอนาคตนะฮะ
ขอกลับมาปัจจุบันหน่อยได้ยินคำว่ากลัวเสียของ นะครับ
เวลาอีกปีกว่าพลเอกประยุทธ์ก็บอกให้รักษาความสงบให้ได้
ถ้ารักษาไม่ได้มันก็ต้อง ไปดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น นะครับอันนั้นก็ว่าไป
แต่อย่าลืมนะครับ ปีกว่าเนี่ยอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญปราบโกงนะฮะประกาศใช้แล้วนะครับค่ะ
ผมกลัว
ว่าปี ปีกว่าที่เหลือเนี่ย
ถ้าเผื่อยังอยู่กันแบบ

ถ้าหวังจะได้ทั้งหมดเนี่ยนะ

โปรดติดตามตอนต่อไป